ความเห็นต่างทางความคิดที่เกิดขึ้นในขณะนี้
มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย

กลับไปดูกระบวนการคัดค้านที่เกิดขึ้นในอดีต

การแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช

หลายฝ่ายมองว่าความขัดแย้งในการแต่งตั้ง
สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบส่วนหนึ่ง
เกิดจากการแก้ไขพระราชบัญญัติคณะสงฆ์

ซึ่งเดิมทีเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์
แต่ภายหลังมีการแก้กฎหมายโดยเฉพาะมาตรา
ได้เปิดช่องให้นายกรัฐมนตรี
โดยความเห็นชอบตามมติของมหาเทวรัฐสมาคม

ผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์
ขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราช
การแก้ไขกฎหมายในครั้งนี้ที่ผ่านมา
เคยมีการคัดค้านจากพุทธศาสนิกชนและพระภิกษุสงฆ์มาแล้วหลายครั้ง

และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
มีการลงลายมือชื่อถวายคืนพระราชอำนาจในหลวง
จากพระสงฆ์หลายจังหวัดในภาคอีสาน
เชิญชวนพุทธศาสนิกชนลงชื่อ
เพื่อขอคืนพระราชอำนาจในการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช

รัฐบาลมีการเสนอเรื่องต่อมหาเทวรัฐสมาคม
เพื่อแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
และมีการลงนามในวันที่ สิบสาม มกราคม
รองนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ก่อนจะประกาศแต่งตั้งในวันที่ สิบสี่ มกราคมของปีเดียวกัน

ชาวพุทธได้ออกมาคัดค้านว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ซึ่งต่อมาวันที่ ยี่สิบ มกราคม
มหาเทรสมาคมรับรองมติการแต่งตั้งประกาศย้อนหลัง

คณะสงฆ์ไทย ห้าร้อยเก้าสิบหก รูป มีมติขอให้ยกเลิกประกาศดังกล่าว
เนื่องจากขัดต่อธรรมวินัย จารีต ประเพณี และข้อกฎหมาย

ประชาชนลงลายมือชื่อเพื่อให้พิจารณารองนายกรัฐมนตรีคนนั้น

คณะสงฆ์ไทยกว่าหนึ่งหมื่นรูปแสดงสังคามติ
และลงนิหกรรมคว่ำบาตรรองนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้เห็นโทษที่ได้ก้าวล่วงและแทรกแสงกิจของสงฆ์

คณะสงฆ์ร่วมประชุมมีมติว่าหนังสือเรื่องสมเด็จพระสังฆราช
ทรงรับทราบและเห็นชอบการแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
ลงนามโดยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

จึงไม่มีผลใดต่อคณะสงฆ์

คณะสงฆ์มีมติชี้โทษความผิด
กรณียินดีรับแต่งตั้งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
และนิหกรรมคว่ำบาตรตามหลักพระธรรมวินัย
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้
วันที่จะมีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ
ก็ยังมีกระแสคัดค้านตามมา
ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่า
เรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน